บางทีอยากถาม
อยากรู้ว่าเธอเหนื่อยไหม
แอบพาเธอไป
เดินเล่นในใจเสมอ
แม้ว่าเรื่องจริง
เป็นได้แค่ฝันละเมอ
ฉันได้แต่คิดถึงเธอ
เวลาที่จุดจุดจุด
ครับและนี่ก็คือเพลงที่หนึ่งนะครับของนักสู้ชีวิตของ
เราน้องจ๊ะเอ๋นะครับร้องจบลงไปแล้ว พอร้องเสร็จปุ๊บจ๊ะเอ๋ทำหน้า
แบบผ่านไปแล้วโล่งจริงผ่านไปได้
ก็ยังวิวเหรอ ใช่เอ๋เหมือนคนจะเป็นลมเลยนะ ใช่ ขาสั่น ขาสั่นเลย
ใช่ไหม หน้าซีดไปหมดตัวสั่นเลยยืนแบบเอาหายใจก่อน หายใจเข้า ลึกๆเอาหายใจได้
เอ๋ปกติทำงานเดือนละเก้าพันใช่ไหม ค่ะ
ถ้าร้องเพลงนี้ได้มากกว่าทำงานเดือนหนึ่ง
เพราะว่าถ้าทำเพลงนี้สำเร็จนะได้หมื่นหนึ่ง
เท่าที่ร้องไปคิดว่าร้องถูกต้องหมดไหมครับ
มีช่วงไหนคำไหนไหม หรือจำไม่ได้แล้ว

มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
จ้าเอ๋ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ได้
เพลงที่หนึ่งมูลค่า หนึ่งหมื่น บาท จ้าเอ๋ร้อง

ร้องได้ให้ล้าน

ล้าน

ให้ล้าน
ร้องได้ในเพลงแรกแบบนี้รับแล้วค่ะหนึ่งหมื่น
ขอจองในใจนะครับตั๊กกะแตนชนระดานะครับ

เพลงที่หนึ่งไปได้ถ้าไปทำงานก็รับเงินเดือนเลยมาถึงนะฮะ

ลุงจ๋าเจ๊เอ๋เก่งไหม

ตั้งแต่
ประมาณยังไม่มีครอบครัว
เป็นเด็กที่กระตันยูรู้คุณมากนะลุงนะ

อันนี้ไม่ใช่ลูกลุงแท้ๆเหรอ ไม่ใช่ เดี๋ยว ลูกเขาลูกใคร ลูกของ พี่ชาย ป้าเขา เป็นลูก

เขาเสียลุงก็เลยเอาจ้าเอ๋มาเลี้ยง

แต่เจ้าเอกก็ยินดีและเต็มใจที่จะดูแลลุงกับป้า
มาโดยตลอดเลยเหรอ ค่ะ ก็ รักเหมือนคุณพ่อคนหนึ่ง
เอ๋ดีเจ๊เอ๋เป็นคนดีเจ๊เอ๋

ลุงมีสิ่งที่มีค่ามากเลยนะเนี่ยอยู่ตรงนี้นั่นคือจ้าเอ๋นะลุงนะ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
พ่อไม่มีบิดพิ้วเลยเหรอคะก็ขับรถไปรับให้เลย
คุณพ่อทำไมถึงตัดสินใจรับเจ๊เอ๋มาเลี้ยงอะคะ

แล้วก็ไปรับนี่มาอีกคนอีก

คือคุณเจ้าเอ๋มาอยู่กับคุณพ่อคนนี้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ

อยากบอกอะไรคุณแม่ไหม
เอ๋ไม่ต้องการอะไรจากแม่นะ
ขออย่างเดียวถ้าแม่อยากเจอให้แม่กลับมา
ยังไงแม่ก็เป็นแม่หนู